พร้อมไหมพร้อมแล้วขึ้นรถ
คือคือเดี๋ยวนี้นะคุณผู้ชมจะทักมาบอกเลยว่า
เมื่อไหร่จะพาขึ้นรถคือเป็นอันรู้กัน
นะว่าจะพาไปทัวร์นะครับ

เริ่มกันที่วัดทัพไซอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีก่อน
เมื่อวานนี้นะครับนางฤดีมากภาษา
ชาวระยองนะไปกับสามีไปแก้บนกุมารเทพไอ้ไข่ครับ
หลังจากสมหวังดังใจหมายนะฮะตามที่ขอไว้
ก็จุดประทัดสามหมื่นนัดแล้วครับอธิษฐานขอโชคลาภงวดนี้ซะด้วย
ก็น่าแปลกใจนะเขาบอกเลขปลายประทัดเป็นเลขเดียวกันทั้งหมด

แถมยังตรงกับเลขท้ายทะเบียนรถที่ขับมาอีกด้วย
นี่แหละครับนอกจากนี้ก็มีการจุดทูปเสี่ยงทายได้เลขที่ถูกอกถูกใจ
แล้วก็บอกเลยว่าเชื่อว่าจะได้กลับมาแก้บนอีกอย่างแน่นอนแน่นอน
เชื่อในสิ่งที่เฮ็ด เฮ็ดในสิ่งที่เชื่อนะครับ
ส่วนที่วัดเทพนิวิตสว่างธรรมอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
ชาวบ้านกับนักเสี่ยงโชคก็ทยอยเดินทางไปไหว้ขอพร
ไข่เด็กวัดเทพกันตลอดทั้งวันครับ
ป้าป้าเอาเครื่องเส้นไหว้ไปชุดทหารไปของเด็กเล่นไปแก้บนไอ้ไข่
จุดทูปเสียงทายขอเลขเด็ดได้ก้านทูบมาตืดตืดนะตามที่ป้าเขาบอกมานะฮะ
ป้าเม้าก็บอกว่าจะรีบไปหาลอตเตอรี่ที่มีเลขท้ายตรงกับก้านทูบก้านนี้ซะ
นะฮะก็น่าจะอยู่ในอำเภอปากน้ำโพแหละเขาจะรอลุ้นรางวัลใหญ่กันในวันที่สิบหกมีนาคมนี้นะครับ
อ่ายังอยู่ที่เรื่องของไอ้ไข่นะคะ ที่วัดตะเคราะห์ลาดอำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
เขาบอกว่าใครที่ไปไหว้จุดนี้ก็ได้โชคได้ลาบไปกันแหละเอาที่คุณบอกไปป้าเม้าหกงวด
อันนี้ได้อยู่นะเป็นคู่แข่งที่ดีนะคะคุณบรรจงดีนุษย์มารัวเลยสี่งวด
อ่าก็เลยมีการถวายผ้าผ่าผ้าป่าเกิดขึ้นเอาเครื่องเส้นไหว้มาแก้บนเพิ่มเติมด้วย
ว่าช่วงหลังจะมีการจัดระเบียบโควิด สิบเก้า แต่เธอกับเพื่อนๆก็แวะมาขอพรเสมอนะคะ
แล้วก็อธิษฐานว่าหากถูกรางวัลอีกเป็นงวดที่ห้าเดี๋ยวจะมาแก้บนอีกนะไอ้ไข่นะ
งวดนี้ ได้ไปแล้วจากก้านทูบเสี่ยงทาย

มีชาวบ้านไปไหว้ขอโชคลาภจากรูปหล่อไอ้ไข่ครับแล้วก็ส่องหาเลขในอ่างน้ำมนต์กันอย่างคึกคักทีเดียว
ชาวบ้านเล่าบอกว่าที่ผ่านมานะครับได้โชคลาภสมใจแบบต่อเนื่อง
โดยเฉพาะเมื่องวดที่ผ่านมามีคนได้เลขจากอ่างน้ำมนต์นะครับ
แล้วก็เอาไปเสี่ยงดวงแม่สมหวังดังใจนะครับ
ก็เลยคราวนี้เอาขนมเปี๊ยะมารูปปั้นไก่ชนมา
ชุดทหารมาหนังสติ๊กมาของเล่นเด็กต้องมา

ส่วนน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์นะก็มีคนเขาตีเป็นเลขไปต่างนานา
มีสองตัวมีสามตัวจะเป็นเลขอะไรเพ่งดูเอง
ไม่ต้องอันนี้พูดตรงไม่ต้องตีค่ะ
เดี๋ยวนะผมไม่มีประสบการณ์แบบนี้ถามก๊อฟถามดาวหน่อยเวลา
เวลาหยดลงไปเนี่ยมันจะไปติดกันเป็นแพร่แบบนี้เองเลยเหรอ?
จริงมันต้องเป็นแพร่ครับแต่ลักษณะแบบนี้คือเอ๊ะทำไมมันเป็นชัดขนาดนั้น
ว่าเป็นแพร่นี่คือเป็นกลุ่มแพร่ไม่ได้เป็นกลุ่มตัวเลขนะ
เป็นกลุ่มมันจะไปเกาะของมันเองคนก็มองดูแต่อันนี้มันก็ค่อนข้างชัดเนอะ นะครับ